คุณผู้ชมส่งมาบอกมีแต่ข่าวหนัก
อยากฟังเรื่องผีมาขั้นเวลาหน่อยได้ไหม

เคสเมื่อวานได้ไหมคะที่มีคุณแก้วที่เป็นผู้หญิงนะ

ที่บอกว่าเธอป่วยเป็นซึมเศร้าทะเลาะกับแฟน
แล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหวังจะฆ่าตัวตาย
ปรากฏว่าเสียหลักรถเนี่ยล้มข้างทาง
หลังจากประสบอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า

เป็นผีผู้หญิงใส่ชุดไทยมาเข้าฝันบอกว่าเนี่ย
เป็นเมียในอดิตชาติจะเอาไปอยู่ด้วย
เธอเวลานอนบางทีก็ละเมอเป็นบทสวดไล่ผีบ้าง

ตั้งแต่วันนั้นที่รถคว่ำอยู่ข้างทางแบบนี้

มีร่องรอยขีดขวนอะไรโดยไม่รู้สาเหตุ

มันเหมือนประตูผีมันเปิด ใช่

ข้ามจังหวัดไปเปิดโรงแรมนอน

เป็นเมียเขาทั้งคู่ในอดีตชาติ
จะรอเขาต้องกลับมาอยู่ด้วยกัน
แล้วก็กลายเป็นว่าถูกผีข่มขืนในฝันไปอีก
บอกไม่ไหวแล้วเนี่ยย้ายหนีไปสามโรงแรมตามมาทุกโรงแรมเลย

ใช่ค่ะวันนี้หมอปลามาแล้วปราบผีกลางกรุงเลยที่นี่

คือตอนแรกเขาอยู่ที่โรงแรมแล้วโรงแรมเขาไม่ให้ทำพิธี
มาที่ไทยรัฐของเราเลยนะคะ
เดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ก่อนดูคลิปก่อน มันเป็นรอยขูดอะตื่นขึ้นมาเนี้ยตามคอตามอะไรอย่างเงี้ยโหรอยขูดเยอะมากเลยมัน
อะไรตัวเองอะ แล้วมันขูดตัวเองเหรอ ดูดิ เหรอ ดูดิ มีอะไรกัน รุนแรงค่ะ อันนี้คือคลิปที่เขาส่งไปให้หมอปลานะคะ
ซึ่งเอาล่าสุดเอาเป็นว่าวันนี้

เพราะว่าพอบอกว่าจะไปวัดจะไปบวชจะไปทำบุญทีไร
คุณแก้วป่วยตลอดเลยเท้าบวมบ้างเป็นลมบ้าง
พอพูดขึ้นมาว่าเออไม่ไปไม่ไปวัดแล้วก็ได้ไม่บวชแล้วก็ได้
อาการป่วยก็หายก็เลยเชื่อว่าผีแน่
คุณแก้วกับคุณหนุ่ยนะคะก็เลยมาหาหมอปลาค่ะ
แต่ที่แขนซ้ายเห็นไหมมีผ้าพันแผลเอาไว้ด้วย
บอกว่าแขนบวมเพราะถูกผีบีบ

หมอปลาก็เลยนั่งสอบถามเรื่องราวมันเป็นยังไง

เขาก็เล่าบอกว่ากลางวันเนี่ยได้ยินเสียงเรียก

ได้ยินเสียงอีกคุณพี่ หันกลับไปอีก
มันไม่มีใครเลยมีแต่แฟนสาวที่นอนอยู่

ไม่รู้ไงและที่ผ่านมาบอกเคยฝันว่ามีผู้หญิงมาจับแขน

บางครั้งก็ฝันว่าผู้หญิงมาจับหน้ามาขอโทษบอกว่า
เขาจะรอนะบอกแบบนี้อยากให้ไปอยู่ด้วย
และทุกครั้งที่มีอาการเวลาตื่นนอนจะปวดหัวหนักปวดตึ๊บ
เหนื่อยหอบเพราะบางครั้งต้องสู้กันในฝันอีกต่างหาก
เขาบอกตอนนี้เขาเครียดมากจนไม่สบายจนป่วยบ่อย
ที่บอกว่าก่อนนอนชอบฟังเรื่องผีนี่จริงไหมคุณแก้ว อ่า

ถ้าไม่เปิดธรรมะก็เปิดเรื่องผี

ขอลองทำพิธีทดสอบหน่อยว่าผีมีจริงไหม
ให้คุณแก้วนั่งกอดด้านหลังคุณหนุ่ยแฟนสาว
และให้คุณหนุ่ยนั่งเหยียดขาตรงแบบนี้
อะลองไปดูกันหน่อย
รู้สึกอุ่นๆร้อนๆนะคะ หายยัง จางๆลงค่ะแต่เมื่อกี้แรงกว่านี้ ตอนนี้หายแล้วนะ

มีค่ะแต่ไม่แรงเท่าไหร่ ใช่ค่ะ มีแต่ไม่แรงเท่าไหร่ อืม เนี่ยมัน
มันเป็น เพราะมันผ่านมันไม่ได้ตัวเขาโดยตรงใช่ไหม อืมเข้าใจค่ะ ใช่ แต่คุณรู้คุณรู้ได้ไงว่ามันผ่านร่างคุณนะ
พอมีเซนต์แต่ว่าต้องเข้าเขาโดย

เพราะว่าเวลาเวลานี้เวลาแก้วเป็นอะไรแค่แก้วอยู่ใกล้เขาแก้วจะรู้สึกอบอุ่น กลัวมากกลัวตอนที่น้องประสบอุบัติเหตุอะ
และพอประสบเหตุปั๊บทุกอย่างมันกลับมาหมดแล้วว่า
เหมือนเขาเริ่มระลึกชาติได้อะครับ

ผีอดีตชาติตั้งชื่อให้อย่างนี้ได้ไหมคะ
เหมือนตั้งแต่รถล้มคราวนั้นเนี่ยรถล้มแบบเนี้ย

เหมือนโลกในอดีตประตูมันเปิดหรือยังไงไม่รู้

พอให้นั่งอย่างนี้รู้สึกอุ่นร้อนที่ขา

หมอปลาตบเข่าฉาดเลยบอกมาถูกที่แล้ว

หมอปลาก็กำลังเจอผีแบบนี้อยู่เหมือนกัน

หมอปลาบอกนี่คล้ายกับที่หมอปลาเจออยู่เลย
แล้วหมอปลายังไม่รู้เลยว่าจะแก้ยังไง

จากตอนแรกจะมาช่วยตอนนี้เริ่มสัมภาษณ์หมอปลาแล้ว

ผู้หญิงคนนึงเล่นงานครอบครัวอยู่นานกว่ายี่สิบกว่าปีแล้ว
ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ ฝันว่ามีงูมากัดที่หัวใจ
หมอปลาเชื่อเลยนะ ว่าคุณแก้วโดนจริงๆแล้วกำลังจะเจออะไร
หมอปลาบอกไปไปอยู่บ้านหมอปลาสามวันไปสวดมนต์
ปิดทวารปิดชื่อปิดนามสกุลในโบสถ์ตอนเที่ยงคืน

ผมเชื่อในในสิ่งที่แฟนเราประสบอยู่
เชื่อทุกอย่างไม่ทั้งที่ผมค่อนข้างที่จะวิทยาศาสตร์

แต่เชื่อ ว่าวันนี้เราสองคนกำลังเจออะไร
ศัตรูของเขาเนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์
แต่มันคือคนที่ตายแล้วยังไม่ยอมมาผุดมาเกิด
ค่ะ
เขาต้องมาอยู่กับผมสามวันผมต้องพาไปสวดในโบสถ์

แต่หมอปลายังไล่ของตัวเองไม่ออกเลยนะ
แต่ก็จะให้คุณแก้วคุณหนุ่ยเนี่ย

ใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะไปวันที่สองมิถุนายน

มันไม่ไปรวมกันอยู่ที่บ้านหมอปลาหมดเลยหมอปลา
เดี๋ยวก็ไม่รู้ของใครเป็นของใครไงทีนี้ผีมั่วเลยทีนี้นะ
ต้องดูว่าของหมอปลาใส่ชุดไทยไหมเพราะของคุณแก้วใส่ชุดไทยตลอด
ไม่ว่าจะมากี่ตัวกี่ตัวก็มาชุดไทยตลอดเพราะว่าเป็นผีอดีตชาติ
ตกลงลงเอยด้วยแบบนี้นะฮะเดี๋ยวคุณแก้วคุณหนุ่ยจะไปอยู่ที่บ้านหมอปลา
เดี๋ยวจะไปสองมิถุนายนนี้นี่แหละ อืม
เสียดายนี่อรัชพรไม่เจอหมอปลาใช่ไหม

ให้แกรักษาให้หน่อยนี่วันนี้ดูหยิ่งๆไม่ค่อยหันมาคุยด้วย ขออภัยคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมถามเหมือนกันว่าหันคอได้แล้วเหรอ
หันไม่ได้นะคะ ก็หันมาทางตัวแบบนี้แหละค่ะ นี่ถ้าให้หมอปลานี่ รักษาให้นี่ป่านนี้อาจจะเรียบร้อยไปแล้ว กลัวว่าจะอยู่ได้ไม่ถึงสัก กลัวหมอปลารัก มีอะไรมาขี่หลังอยู่หรือเปล่า